มีอาการ หน้ามืดนะคะ แล้วก็ มีอาการชาที่ นิ้วมือแล้วก็นิ้วเท้าค่ะอาเจียน
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเขาก็ให้ตรวจฉี่แล้วก็ให้
ยา ยาฆ่าเชื้อ ครับเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้านแต่ว่าเราอะ
คืออาการไม่ดีขึ้นก็เลยร้องขอกับทางโรงพยาบาลว่าขอให้นอน
ดูอาการขอนอนพักที่โรงพยาบาลแต่ว่าแล้วก็ขอขอเจอหมอหมอ
ที่เป็นเฉพาะทางเกี่ยวกับหมอสูติอะค่ะเพราะว่า
ตอนนั้นที่ไปก็คือมีการตั้งคันเจ็ดเดือนแล้วค่ะแต่ว่าก็
หมอเขาหมอและพยาบาลเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงกับเอ่อ
ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลได้ ก็ให้กลับบ้าน เขาก็วินิจฉัยโรค
บอกว่าเป็นคันเป็นพิษขั้นรุนแรง ทั้งทั้งที่อาการตอนเช้ากับตอน
บ่ายที่มาคืออาการเดียวกันเขาบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่พร้อม
ให้เราส่งตัวไป เขาก็ส่งตัวไปที่ชลบุรี
แล้วแล้วก็เด็กออกคลอดมาเป็นไงฮะ เด็กคลอดออกมาแล้วก็เสีย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยนะคะจริงๆไม่ จะว่าเป็นข่าวที่แปลกกว่าข่าวอื่นก็ไม่ใช่นะคะ
ลักษณะจะใกล้เคียงกับข่าวที่เราอาจจะเคยได้ยินมาในกรณีที่คุณแม่ เกิดเหตุที่ต้องเสียน้องไปนะคะ
ไม่ว่าจะด้วยลักษณะใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าไม่สามารถจะ พูดคุยจนจบเรื่องราวได้กับทางโรงพยาบาลที่เกิดปัญหาด้วยกันเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือตอนแรก คือเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่คู่นี้เนี่ย มีลูกยาก
แต่ก็ได้มีนะคะพอได้มีเสร็จแล้วเนี่ยอายุคันเนี่ย เยอะแล้ว แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นในกรณีนี้เนี่ย
เบื้องต้นเข้าใจว่าน่าจะนะคะน่าจะเป็นการวินิจฉัยผิดพลาดหลังจากที่คุณแม่มีอาการผิดปกติแล้วไปหาหมอ
ทีนี้พอไม่ได้รักษาแล้วก็อาการยังไม่หายไปสุดท้ายเนี่ยเสียลูก
พอเสียลูกเสร็จแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการพูดคุย พูดคุยกันอธิบายกันเนี่ยนะคะ
จบไม่ลงแล้วก็เลยทำให้มีการไปแจ้งความกันมาจริงมีการเจรจากันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสักกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ว่าครอบครัวเนี่ยเพิ่งจะไปแจ้งความเมื่อวานนี้เองนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คุยกับทางโรงพยาบาลมาอยู่สองครั้งครั้งที่สองคุยกัน คุยกันไม่ค่อยไม่ค่อยจบนะคะ
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความ วันนี้เราจะคุยกัน และที่สำคัญคือมีแนวคำพิพากษาในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้อยู่แล้วด้วย
วันนี้ที่ทางรายการจัดรายการเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่คุณพ่อกับคุณแม่ไปใช้บริการแล้วเกิดปัญหาเนี่ยนะคะ
ทราบว่าเราจะจัดรายการเรื่องนี้นะคะแล้วเราก็ติดต่อไป
แต่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ชี้แจงมาว่าขอยังไม่ให้สัมภาษณ์ในรายการนะคะ
แล้วก็จะออกมาเป็นเอกสารในการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางโรงพยาบาล
นานกว่านี้ก็เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ
อาจจะขออนุญาตใช้ภาพน้องเล็กน้อยในการประกอบเรื่องข่าวนี้นะคะ
คุณแม่เอาตัวคุณแม่ก่อนตอนนี้สุขภาพกายก่อน
สุขภาพกายถามว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ก็เหลือทางสุขภาพใจที่ยังไม่โอเคเท่าไหร่
ก็ยังต้องพบกับหมอจิตเวทอยู่

นอนไม่หลับค่ะถ้าไม่ได้ยาช่วยจริงๆพูดเลยว่านอนไม่หลับ
นี่คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์คุณแม่ต้องทานยาก่อนนอนตลอดเลย
ใช่ค่ะ ต้องกินยา
สุขภาพกายเนี่ยคืออันนี้เนี่ยนะคะคือตามข่าวบอกคันเป็นพิษ

แล้วก็ลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดมันต้องอธิบายว่าตกลงเกิดจากคันเป็นพิษ
หรือเกิดจากการไม่ได้ตอบสนองการการรักษาต่อคันเป็นพิษของแม่

แต่ว่าสุขภาพกายคือตัวคุณแม่นะตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร

ฟื้นตัวธรรมดาเหมือนคุณแม่เพิ่งคลอด ใช่ไหมคะ อ้าวคุณพ่อบ้าง ใช่ค่ะ ค่ะ
ธวัชชัยค่ะคุณพ่อเป็นไงบ้างคะตอนนี้ต้องถามคนนี้แหละ
สุขภาพใจเพราะไม่ได้อุ้มท้องเนาะ มันก็ไม่ต่างกันหรอกครับ
ผมก็กลางคืนอะผมต้องคอยปลอบแฟนผมเวลานอนอืม
คือเขาจะร้องไห้กลางคืนอะ ร้องไห้จนหลับอะ อืม
คือว่าเขาจะกลางคืนเขาจะ ดูรูปลูก ดูรูปลูกแล้วเขาก็จะร้องไห้
แล้วก็นู่นเนี่ยกว่าจะหลับได้ก็เกือบเที่ยงคืน อ้าวแล้วตัวคุณพ่อล่ะ
โทษนะคะคืออย่างคุณแม่ต้องหาคุณหมอใช่ไหม
ทางสภาพใจของเราอะนะคะ ผมพยายาม ผมว่าต้องเป็นเสาหลักให้เขาไง
ผมก็ต้องเข้มแข็ง แต่เอาจริงก็สะเทือนใจคุณพ่อนะ
คือเมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการนะคะคุณผู้ชมก็ถามสภาพเหตุการณ์ที่เจอของครอบครัวก็
เอาจริงคือคุณพ่อก็สภาพจิตใจก็แย่แหละที่ฉันพูดแทนเลยนะคะ
เป็นคุณพ่อก็จริงแต่ว่ารอคอยเขามาตั้งนาน ใช่ค่ะแฟนรักเด็กเขาอยากมีลูก
อืม เอ่อน้อง นะคะ ตั้งชื่อเขาแล้วด้วยใช่ไหม ชื่อปันปัน ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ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
อาการคือ อาการคือว่าเบอร์ตาลอยไปหมดแล้ว ใครพูดอะไรก็
ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วรู้แค่ว่าแบบมันมันร้อน
แล้วก็เหมือนคนจะไปคือมันลอยหมดแล้วอะค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เรากำลังพูดถึง
คือมีสองโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องนะคะ
โรงพยาบาลที่ที่เกิดปัญหาและยังต้องคุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ย

แต่ว่าที่กำลังพูดถึงว่าไปคลอดสุดท้ายไปคลอดที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งใช่ไหมคะ
ทีนี้ให้คุณแม่เล่าตั้งแต่ต้นณวันที่เกิดเหตุคือสิบเอ็ดมิถุนายน
มิถุนายนตอนนั้นปันประมาณเจ็ดเดือน
แล้วเกิดอะไรกับสภาพกายคุณแม่บ้างตอนนั้นคะ
ตอนเช้าอะประมาณแปดเก้าโมงอะคือตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่า
ทำไมทำไมมันมีอาการเวียนหัวแล้วก็หายใจเร็วหายใจแรง
แล้วก็มันชาปลายนิ้วอะค่ะปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าอย่างนี้

ไม่เคยค่ะจะมีบ้างก็บางทีป่วนมาก็แบบ
ลูกมันจะกลับตัวค่ะตอน เช้ามันจะบรื๊บอย่างเงี้ย อืม
มันก็จะเป็นปกติของของเรา
ใช่เพราะว่าเคยปรึกษาหมอแล้วว่าหมอคือเราทองแรกอะ
เราก็ไม่รู้เราก็จะถามว่าหมอครับลูกหนูเป็นอย่างนี้
คืออยู่ดีเขาก็แบบมันมีอะไรไม่รู้กิ้งอะไรอย่างนี้
คือเราไม่รู้เราก็ถามหมอบอกเป็นปกตินะ
คือเขาก็เจ็ดเดือนแล้วเขาก็อายุคันเขาเริ่มเราเริ่มเยอะ
เขาจะกิ้งไปกิ้งมาแล้วก็จะมีแค่ตรงนั้น
แต่เช้าวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนคุณแม่ชา
ใช่ค่ะไปนิ้วมือแล้วก็ขาอย่างนี้
แล้วตามันจะผ้ามัวแล้วเหมือนกับหายใจเร็วและแรงเหนื่อย
ไข้ มีไข้ไหมคะตัวร้อนตัวรุม มีไหม ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่มีเลย ไม่มีค่ะแต่รู้สึกว่า มันหายใจไม่ออกอะ แล้วก็แน่น
อาการนี้ไม่เคยเป็นแล้วพอเกิดเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นตอนนั้น
คิดไหมว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับการตั้งคันหรือคิดว่าเป็นอย่าง
อื่นคะคิดว่าเราอาจจะเป็นเพราะอะไรลูกเราเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าฉะนั้นเขาก็ไม่เห็นบรื้อปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เคย
เป็นก็เลยบอกแฟนบอกว่าพาไปหาหมอเถอะก็เลยตรงไปที่โรงพยาบาลแห่ง
แรกตอนนั้นแวบนั้นเนี่ย คิดไหมว่าว่าจะเกิดเหตุกับกับลูกเรา
ไม่ไม่ค่ะคุณแม่มีอาการลักษณะอย่างนี้มาก่อนก็ไม่มีไม่มี
คุณแม่มีแค่อาการแบบอื่นใช่ไหมคะแล้วอาการที่ไม่ใช่แบบ
วันนั้นแต่ว่าลักษณะอื่นก็ไม่เคยมีที่จะรู้สึกผิด
ปกติ จะรู้สึกผิดปกติแค่ตอนนั้น วันนั้นเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือวันนั้น
คืออยู่ดีก็เป็นสำหรับหนูคือเป็นเยอะ คุณแม่มีโรคประจำตัว
ไหมไม่ค่ะเคยเป็นอาการแบบนี้ตอนที่ไม่ได้ตั้งท้องปันไม่มีไม่
มีค่ะ อ่าทีนี้พอบอกพอบอกคุณพ่อก็ไปไปโรงพยาบาลดีกว่าตอนนั้น
คือไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ ฝากท้องที่ ฝากท้อง ใช่ค่ะไป คลินิกค่ะ
ที่คลินิก ค่ะแต่ว่าคลินิกก็เปิดช่วงเย็นไงคะแต่เราเป็น
อย่างเงี้ยแล้วก็เราไปโรงพยาบาลดีกว่าเราบอกบอกแฟนว่าให้เตรียม
เสื้อผ้าไปด้วยนะเพราะรู้สึกว่าเหมือนจะได้นอนโรงพยาบาลแหละ
เพราะว่าอาการไม่ดีเลย แม่รู้สึกขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ อ๋อก็เลยบอกแต่ไม่
มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีหน่วงไม่มีบีบอะไรที่คัน ใช่ค่ะก็คือ
แบบรู้สึกว่าท้องมันตึ๊ก มัน มันตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยพอ ตึ๊กคืออะไร กระตุกอะ เด็กกระตุกอะ
ไม่ถูกคือถ้าเกิดว่าลูกเราจะดิ้นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเหมือน

ทีนี้ก็ไปปุ๊บเล่าเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลให้ฟังหน่อย
เพราะว่าดูเหมือนว่าไอ้จังหวะแรกที่ไปถึงโรงพยาบาลนี่แหละ

ก็คือว่าไปถึงเนี่ยเขาก็มีมีพวกพยานมีอะไรอย่างนี้มาวัดความดัน

แล้วเสร็จแล้วก็เขาก็ถามว่าลุกขึ้นไปฉี่ไหวไหมก็บอกว่าไม่ไหวค่ะ
ก็เลยให้นั่งรถอะแล้วก็ไปนั่งฉี่ แล้วก็เข็นออกมาเขาให้นั่งนอนรอพักหนึ่งเขาก็บอกว่า เออเพราะปัสสาวะอักเสบเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อ
ก็เลยถามว่าเราไม่ได้เจอหมอหมอสูเหรอคะ
เพราะว่าเราเป็นคนท้องแล้วเราจำมาตลอดว่า
คนท้องเนี่ยจะเอาอะไรเข้าตัวจะกินยาหรือจะอะไรอย่างนี้
คืออยากได้จากหมอสูดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นแพทย์เฉพาะทาง

ใช่ค่ะเป็นคุณหมอเวรประจำห้อง ห้องฉุกเฉินห้อง
ทีนี้เดี๋ยวนะคะตอนที่คุณแม่บอกไปปัสสาวะเนี่ยตอนที่
ตอนที่ปัสสาวะนี่คือเขาเขาให้ฉี่ธรรมดาหรือเขาให้เอาเอาฉี่ไปตรวจ
เขาให้ให้ไปเอาฉี่มาตรวจ อ่า
แล้วตรวจแล้วก็มาบอกว่า กระเพาะปัสสาวะอักเสบเดี๋ยวให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ให้ติดต่อกันอีกสองวัน เขาให้ใบนัดมาเขาบอกว่าให้มาให้ยาฆ่าเชื้ออีก
วัน อ่า แล้วก็เลยถามว่าเราไม่ได้ไปไปเจอหมอสูเหรอ ใจที่แรกเราไปโรงพยาบาลเราเลยเนี่ย อ่าแล้วเขาตอบว่า
เราคิดว่าเราจะได้ไปตรวจกับหมอหมอสูติ
เพราะว่าเวลาที่เราไปก็เก้าโมงกว่าแล้วนะคะ
มันก็เป็นเวลาทำการของโรงพยาบาลแล้ว
น่าจะมีหมอเฉพาะทางใช่น่าจะมีหมอเฉพาะทาง
เกิดเป็นพวกตีหนึ่งตีสองแล้วเราไปแล้วเจอหมอไอ้นี่
เราก็ไม่ได้เข้าใจได้แต่นี่ก็เป็นเวลาทำการแล้วอะ
ก็ปรากฏว่าก็เสร็จแล้วเขาก็ให้ให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตอนนั้นที่คุณแม่ท้วงเนี่ยตอนที่คุณแม่ท้วงคือท้วงก่อนฉีดเข้าไปหรือว่าไง
ก็เขาพูดก่อนถามเขาถามเขาก่อนว่าเออไม่ไม่ต้องไปไปเจอหมอหมอสูเหรอ
ค่ะแล้วเขาตอบว่าอะไรคะ เขาบอกว่าอ๋อนี่หมอหมอสั่งจ่ายยาให้แล้ว
แล้วไม่ตอบเหรอว่าต้องเจอหมอสูหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าหมอสั่งจ่ายยาแล้วหนูก็ว่าเอ้าหมอสูเหรอหรือยังไงอะ
เขาบอกว่าหมอคือหมอนี่แหละที่อยู่ในห้องนี่แหละ
คือเขาสั่งจ่ายยาให้แล้วคือตรวจแล้ว
ก็เลยบอกว่าแต่ว่าพอพอเราให้เสร็จเนี่ย
แล้วบอกหมอว่าหมอคะมันไม่ดีขึ้นเลย
คือมันก็ยังหายใจหอบเหนื่อย รออยู่นะ

ตั้งแต่ก็เขาไอ้เนี่ยค่ะให้ พอฉีดเสร็จแล้ว
ก็ให้น้ำประมาณเกือบเกือบเที่ยงอะ
ประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง
ก็ให้จนเสร็จแล้วเขาก็ให้ลงมานั่ง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกใบนัดให้
มาให้ยาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมอีกสองวัน ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอาการไม่ดีขึ้นเลย
ขอนอนดูอาการได้ไหมเพราะว่าบ้านอยู่ไกล
ถ้าพรุ่งนี้ก็ต้องมากลับมาให้นี่อยู่แล้ว
เขาบอกว่าหมอเขาบอกว่า อาการยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องนอนโรงพยาบาล
ก็บอกหรือเป็นเพราะเราใช้สิทธิ์ประกันสังคมเหรอ
แอบคิดในใจนะหรือว่าเป็นเพราะสิทธิประกันสังคมหรือเปล่าเนี่ย
ถึงไม่ได้นอนแต่ว่าอาการไม่ดีจริง
คุณแม่นิดเดียวโรงพยาบาลที่เราไปตอนที่เกิดอาการ

เอกชนเขาไม่เดี๋ยวนะถ้าสมมุติเราสมัครใจก็ไม่ได้เกี่ยวว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนต่างอย่างนี้เราก็ต้องออกเองอยู่แล้วอันนี้เรารู้
ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับสิทธิ์ว่าเราอยู่กองทุนไหนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะทีนี้เขาตอบว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าอาการยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องนอนโรงพยาบาล
แต่เขาก็บอกว่าเราไม่ดีขึ้นเลยนะนี่ยังหอบอยู่เลย
บ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะนับห่างจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นเนี่ย
ประมาณยี่สิบ น่าจะยี่สิบโลได้ อืมอืมก็กว่า

เพราะว่ามันต้องผ่านนิคมอมตะ เพราะ เวลา
ทีนี้สรุปว่าเขาไม่ให้นอน คือแต่ ค่ะ
แต่เขาคงไม่ได้ปฏิเสธเสียงแข็งนะก็คือแบบว่าไม่เป็นไรกลับไปก่อน

ก็เขาบอกว่าก็ยังไม่ถึงนี่นะก็กลับไปนอนพักเดี๋ยวก็ดีขึ้น
อันนี้หมอหรือพยาบาล
หนูเนี่ยจะเขาจะเวียนกันมาตลอดอะ
อย่างคนใส่เสื้อสีกับคนใส่เสื้อสีขาวอะไรอย่างนี้
ก็ทะเบียนมาเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวเราไปนัดนะอีกคนนึง
เดี๋ยวอีกคนมาวัดความดันนะอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่าใครหมอใครพยาบาลนี้ใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายแล้วก็กลับก็กลับค่ะ
โดยที่ได้จ่ายยาไปไหมคะจ่ายยาค่ะ
จ่ายยาด้วยแล้วเดี๋ยวนัดมาพรุ่งนี้ให้ มาให้ยาอีกสองวันถัดไปด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ให้ยามาสองตัว แล้วอ่าคุณแม่พอกลับถึงบ้าน
ก็นอนได้ไม่ถึงสองชั่วโมงอ้วก อาการเพิ่มขึ้นมาคืออาเจียน อาเจียนก็บอกเฮ้ย ไม่ดีแล้วอะ
ก็เลยบอกแฟนไม่ไม่ดีแล้วไปเถอะไม่ไหวแล้ว ก็ฝ่ารถติดกลับมาอีก
รถติดกลับมากลับมาที่โรงพยาบาลเดิมใช่ค่ะอ่า
แล้วยังไงต่อคะ พอมาทีนี้ก็ได้มีการ ตรวจเลือดตรวจน้ำตาลตรวจ
ตรวจน้องเออรอบแรกยังไม่ได้บอกตรวจ เขาเขา อืม
ก็บอกคุณน้องว่าที่ที่บอกว่า ชีพจรเด็กในท้อง
เริ่มก็ที่บอกว่าตอนอยู่บ้านท้องมันกระตุกกระตุกอย่างนี้
เขาก็บอกพยาบาลนะเขาก็เอานำมาเช็คให้
เหมือนกิ้งท้องอะเขาบอกว่าน้องหายใจปกติ ชีพจรปกติ
อืม ใช่แต่กลับมารอบสองอะ แต่มาเด็กปกติ
คือน้องหายใจอ่อนลงแล้วแผ่วลงแล้ว
แผ่วลงแล้วก็ตรวจเลือดตรวจอะไรไป
เขาก็มาบอกว่าใครเป็นพิษต้องผ่าออกเลย
ฮะก็ก็งงว่าเอ้าแต่ว่า
อาการเดียวกันครับตอนเช้ากับตอนบ่ายก็อาการเดียวกัน
ลักษณะการตรวจเพิ่มขึ้นจากรอบแรกไหมคะ
ก็คือมีก็มีมีตรวจ ตรวจเลือดกับตรวจน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วัดความดัน ตรวจเลือด แล้ว

ก็ตรวจ ก็เขาก็บอก ก็เลยรู้ว่าชีพจรแผ่วลง ใช่
เขาตรวจเด็กในท้องละเอียดกว่ารอบแรกไหมคะหรือตรวจเหมือนกันเลย
เขามาตรวจละเอียดของเราของแม่ละเอียดคือเขาเจาะน้ำตาลกับเจาะเลือดไป
เพราะรอบแรกเขาตรวจแค่ฉี่
อ่า แล้วก็วัดความดันชั่งน้ำหนัก
แล้วที่ปันเนี่ยปันถูกตรวจเยอะกว่าเดิมไหมคะรอบสอง
ใช่ค่ะก็มีพยาบาลหลายคนเข้ามาแบบมากิ้งเอ้ยทำไมทำไมยังหาไม่เจอหรืออะไรอย่าง เงี้ย ก็กิ้งกิ้งกันอยู่พักพักเลยแหละ อ่า อ่า แล้วรอบสองเจอหมอเฉพาะทางหรือหมอเวรคะ ไม่
ค่ะก็เจอหมอที่อยู่ในห้องเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นคนละคนกับเมื่อเมื่อตอนช่วงเช้านะคะ ก็หมอคุณหมอเวรนะไม่ใช่หมอ อะคนละ
คนแต่ยังเป็นคุณหมอเวรประจำห้องฉุกเฉินอยู่ ก็ยังแล้วคุณแม่ได้ถามหาคุณหมอสูไหมคะ ใช่
วินาทีนั้นคือรอบสองที่ไปอะ
สภาพไม่ไหวแล้ว ต้องให้คุณพ่อเล่า คือหอบไหมตอน ยังมียังมีสติอยู่ ไม่ไหวแล้ว ต้อง หอบจมูกแล้ว หอบค่ะเขาก็ให้ไอ้นั่นน่ะ ครับ เป็นพัก ใช่ เพราะ รู้ตัว อ๋อเหรอ เบลอไหมเบลอ แต่รู้ตัวไหม
ค่ะ แต่มันเบลอเหมือนกับว่าบอกเลยว่าตามันเหมือนกับ มันมันมันเบลออะ มันมองอะไรไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นคุณพ่อน่าจะจำได้เยอะกว่าใช่ไหมคะทีนี้รอบสองพอเกิด

พอเขาตรวจเสร็จแล้วเขาก็บอกเราว่าครรภ์เป็นพิษต้องผ่าออกเลย อะแล้วผ่า ค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่ะเสร็จแล้วเขาก็ประสานเหมือนโทรประสานโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้เห็นโทรโทรอยู่อะ แค่แค่เห็น
แค่นั้นอะว่าเขาโทรอะไรอยู่สักพักนึงอะแล้วเกือบสองทุ่ม
ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลชนบุรี
รอบสองที่คุณแม่ไปเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลนั้นกี่โมงคะ

เกือบห้าโมง เกือบห้าโมง อ่า
แล้วก็กว่าจะได้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

แล้วโรงพยาบาลนั้นกับโรงพยาบาลที่เราย้ายไป

ไม่ไกลแต่ ตรงเส้นนั้นถ้าเลยเวลานั้นไปผมคิดว่าไม่ติดนะ
เพราะผมก็ขับรถตามรถพยาบาลไปแป๊บเดียวเอง
แล้วแล้วระหว่างตั้งแต่ประมาณสักห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มไปถึงโรงพยาบาลที่สองเนี่ย
ตอนนั้นสภาพแม่เป็นไงคะแม่ยังได้สติอยู่ไหม
ยังได้สติแต่ว่าคือลุกนั่งนั่งอะลุกลุกมั่งนอนมั่ง
เพราะว่ามันหายใจไม่ได้

รู้สึกว่าตึกตึกตลอดเวลารู้สึกว่าตึกตึก
แล้วประมาณสองสามชั่วโมงที่มันเป็นช่วงลอยต่อเนี่ยเขาตรวจปันเยอะขึ้นไหมคะ

เขาก็มากิ้งกิ้งอยู่ก็หาน้องไม่เจอผม
คือเขาก็ใช้เหมือนเหมือนไอ้นั่นอะ

ฟังชีพจรอย่างนี้เหรอคะ
เขาก็บอกอะแล้วไม่ค่อยนี่แล้ว

เขาบอกว่าเครื่องมือเขาไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะผ่า

ทราบว่าถ้าสมมุติถ้าสมมุติเราเราคลอดเนี่ยเราต้องมาคลอดโรงพยาบาลเอกชน

ไม่ได้ว่าจะมาแบบที่นี่ ไม่ใช่ว่าจะมาที่นี่ใช่แต่อันนี้ที่มาคืออ่าฉุกเฉินอะ
ใช่เพราะว่าสิทธิ์เราก็อยู่นี่ด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าเขามีวัดเราอยู่แล้วอะ
มีประวัติการรักษาของเราอยู่แล้วอะ ทีนี้ได้ไปผ่า ให้ปันปันออกจากคุณแม่เนี่ย

คือจังหวะการคือคุณผู้ชมค่ะคือ
เรื่องของคันเป็นพิษหรือว่าการผ่าน้องออกมาแล้ว
แล้วปันปันไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ

คือเมื่อมันเกิดขึ้นแน่นอนความเสียใจมันเกิดขึ้นนะคะแต่
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นต่างหากที่ทำให้จนถึงสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า
เป็นกรณีขึ้นมาว่ามีความขัดแย้งแล้วก็ตกลงกันไม่ได้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณแม่นะคะคุณชุติมาไปที่โรงพยาบาลแห่งที่สอง
พอเขาส่งตัวไปอะไรบ้างที่จำได้ที่เกิดเหตุการณ์กับเรา
ก็คือเข้าไปเขาก็ถามอะค่ะว่าชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยสักพักนึง
เรารู้สึกเราก็บอกเขาว่าเราร้อนแล้วมันร้อนร้อนในตัว
แล้วมันก็หายใจไม่ออก เขาก็ จำได้ครั้งสุดท้ายคือเขาเข็นเข้าไปในในลิฟต์อะ อืม

อันนี้คุณพ่อได้เข้าไปก็คือคุณพ่อก็เฝ้าได้แค่หน้าห้องถูกไหมคะ
ก็เข้าไปอยู่ข้างในครับ ตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลแห่งที่สองแล้วครับ
คือว่าเขาไปอยู่ข้างในกับเขาแต่คือว่าต้องนั่งอยู่ข้างนอกคอยดูอยู่ข้างนอก
เพราะว่าข้างในหมอเขาก็ทำงานของเขาครับ
แล้วมีใครมาพูดอะไรกับคุณพ่อไหมข้างนอกว่าแบบภรรยาเป็นอย่างนี้นะ

อ่าบอกสถานการณ์ใช่ไหมคะตอนนั้นคุณพ่อได้รับแจ้งไหมว่า
ว่าอาจจะมีโอกาสที่
เขาก็บอกอะครับบอกแต่คือว่าเราก็บอกคุยกับเขาบอกว่า
ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้รอดทั้งคู่
ตอนนั้นที่เขาแจ้งเนี่ยเขาแจ้งว่าถ้าสมมุตินะคะ
ถ้าสมมุติในกรณีถ้าแย่ที่สุดเนี่ยอาจจะเกิดอะไรคะ
เขาบอกว่าอาจจะเสียทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ได้

ตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็
ได้แต่นั่งแบบเหมือแบบคิดอะไรไม่ออก

สักพักนะครับแล้วเขาก็เดินออกมาบอกก่อนว่าน้องอ่ะไม่อยู่แล้วแต่เขาก็เดินมาถามว่าจะให้ปั๊มหัวใจน้องต่อไหมเพราะปั๊มมาแล้ว๑๐นาทีแต่ทางการแพทย์เขาบอกว่าปั๊มแค่๑๐นาทีนี่ก็ถือว่าไอ้นี่แล้วเขาบอกว่างั้นก็อย่าปั๊มเลยครับไม่ต้องทรมานเขาหรอกก็คือเขาไม่อยากปล่อยเข้าไปแล้วผมก็เลยถามว่าแล้วแม่เป็นไงบ้างครับ

ว่าสุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับปันปันคะ เขาบอกว่าชีพจรน้องอ่อนตอนผ่าออกมา คือว่าแล้ว ค่อยๆอ่อนลงไปเรื่อยๆจนหมดอะ เขาหมอเขาก็พยายามช่วยเต็มที่แล้ว อืมอืม อ่าขออนุญาตลงรายละเอียดขออนุญาตนะคะก็คือว่าพอปันปันออกมาจากคุณแม่แล้วเนี่ยปันปันยังหายใจยังมีชีพจรอยู่แต่ แผ่ว แล้วจากนั้นก็แผ่วลง เรื่อยๆ จนกระทั่งคุณหมอปั๊มไปราวๆสิบนาทีถึงออกมา ครับ ครับ แผ่วลงเรื่อยๆแล้ว ก็ครับ
บอกพ่อว่าจะให้ปั๊มต่อไหมซึ่งคุณพ่อตัดสินใจว่าไม่อยากให้ปันปันทรมานแล้ว นะคะแล้วจากนั้นก็มาที่รักษาคุณแม่เป็นหลักเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะขออนุญาตนะคะที่ ถามละเอียดนะคะวันนี้เราคุยกันกับอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นคุณหมอสูด้วยนะคะแล้วก็ในฐานะที่ท่านเป็นรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะคะ

ว่าจะสามารถช่วยได้แค่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติกรณีที่มีความรุนแรงมากเนี่ย คุณหมอเขาก็จะต้องช่วยเหลือคุณแม่ไว้ก่อน
ทั้งคู่ได้ไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่คุณหมอเขาจะต้องคิดในใจแบบนี้ก่อนนะครับ
ส่วนการดูแลในการรักษาเนี่ย

โรคของครรภ์เป็นพิษเนี่ยมันมีระดับอ่อนระดับรุนแรงนะครับ
แล้วก็ถ้าหากว่ามีรุนแรงมากกว่านั้นเนี่ย
ก็อาจจะมีอาการชักเกิดขึ้นได้
ถ้าชักจากที่บ้านเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเป็น
นะครับ ถ้ามีการชักเกิดขึ้น ครับ คุณคุณหมอคะเอ่อถ้าฟังจากตัวคุณแม่คุณชุติมาเนี่ยนะคะ
คือมีอาการพอตื่นขึ้นมาแล้วชาปลายนิ้วเท้าปลายนิ้วมือ
แล้วก็อาการของลูกน้อยในคันเนี่ยนะคะ
ก็ต่างไปจากวันอื่นแล้วก็สิ่งสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วคือ
ร้อน ร้อนเหนื่อยหอบหายใจไม่ค่อยไหวใช่ไหมคะ เหนื่อย
คืออันนี้เข้ารักษณะเข้ารักษณะคันเป็นพิษในในระดับรุนแรงยังคะ
จริงแล้วเนี่ยพอดีผมไม่ได้ทราบเรื่องเคสนะครับ
แต่ว่าที่จะเรียนให้ทราบก็คือในเรื่องของธรรมชาติของโรค
ครรภ์เป็นพิษเนี่ยนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาฝากครรภ์เนี่ย
เขาก็จะดูเรื่องของความดันโลหิตสูงเป็นหลักนะครับว่า
ตอนที่ช่วงฝากท้องเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะยังความดันปกติ
อยู่ดีๆเริ่มสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะให้ค่อยนึกถึงว่า
จะมีอาการมีอาการผิดปกติมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะต้องไปตรวจดูเรื่องของปัสสาวะด้วยว่า
มีไข่ขาวเพิ่มขึ้นไหมมีบวมไหมนะครับซึ่งอาการบวมกับมีไข่ขาวในปัสสาวะ
ร่วมกับความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ให้นึกถึงโรคโรคนี้ครับโรคครรภ์เป็นพิษนะครับ
ทีนี้ระดับของความดันเนี่ยถ้ามันสูงมากนะครับก็จะเข้าสู่จุดที่เขาเรียกว่า
ครรภ์เป็นพิษชนิดรุนแรงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นชนิดรุนแรงเนี่ยก็ต้องดูว่า
ต้องดูอายุคันด้วยนะครับว่าอายุคันเนี่ยอยู่ที่ตรงอายุคันเท่าไหร่แล้วนะครับ
ถ้าเป็นอายุคันที่ครบกำหนดนะครับที่สามารถจะให้ลูกคลอดออกมาแล้ว
ลูก ก็จะปลอดภัยจากเรื่องของภาวะที่เขาเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดเนี่ยนะครับ
ก็จะช่วยให้ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยปลอดภัยได้โดยการให้คลอดนะครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอายุคันที่ยังน้อยอยู่เลยเนี่ยโอกาสที่ลูกจะรอดเนี่ย
ยิ่งอายุอ่อนอ่อนมากเลยเนี่ยก็จะยากขึ้นนะครับแต่มันมีความจำเป็น
ถ้าหากว่าจำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์เนี่ยครับเพื่อให้เพื่อให้รักษาชีวิตแม่เนี่ยนะครับ
อันนี้คือการใช้ดุลพินิษฐ์ของคุณหมอครับ
คุณหมอที่ฉันถามเป็นความรู้พื้นฐานก็แล้วกันนะคะ
อย่างกรณีของน้องที่น้องไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะน้องประมาณเจ็ดเดือน
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนแรกที่คุณแม่เขาไปตรวจเนี่ยคุณหมอเวรห้องฉุกเฉินนะคะท่านท่านท่านตรวจปัสสาวะนะคะแต่ว่าบอกว่า สุดท้ายแล้วคุณแม่
คือเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบคุณหมอเวลาตรวจปัสสาวะเนี่ยมันแยกออกไหมคะ
ระหว่างกระเพาะปัสสาวะอักเสบกับคันเป็นพิษนะคะ
คือตรวจปัสสาวะเนี่ยจะสามารถรู้ได้หลายอย่างครับ
คือถ้าหากว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ
เฉพาะว่ามี เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงมีแบคทีเรียเนี่ยนะครับ
ที่สามารถตรวจได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ครรภ์เป็นพิษเนี่ย
เขาจะดูเรื่องของโปรตีนนะครับคือไข่ขาวในปัสสาวะเนี่ยเป็นหลักครับ
ซึ่งมันเป็นคนละอย่างกันเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นทั้งสองอย่างก็ได้นะครับเพราะว่า
มันเป็นคนละคนละคนละโรคกันนะครับ
คุณหมอตามปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเอาปัสสาวะไปตรวจเนี่ย
คือมันต้องแยกตรวจไหมคะหรือว่าไปตรวจแล้วมันจะมีเรียงลำดับออกมาหมดเลย
เช่นค่าอะไรนะคะค่าไข่ขาวในปัสสาวะแล้วก็คือเชื้อแบคทีเรีย
คือทุกอย่างมันจะเรียงออกมาแล้วค่อยมาวินิจฉัยว่าเป็นอะไร
หรือต้องแยกตรวจเลยว่าถ้าจะตรวจว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะ
ต้องใช้สารเคมีหรือวิธีการตรวจอย่างหนึ่ง
ถ้าจะเป็นใครเป็นพิษต้องตรวจอีกแบบนึงมันจะเป็นลักษณะไหนคะ
เวลาตรวจมาเนี่ยเขาจะเรียงเขาจะมันจะเป็น มันจะเป็นลิสต์ออกมาเลยครับ
ก็เป็นรายการออกมานะครับ
เป็นรายการออกมาเป็นบรรทัดบรรทัดที่เป็นแผ่นหนึ่งออกมาให้เราดูได้เลยครับ
ไม่ใช่ว่าพอเจอเจอแบบนี้ปุ๊บให้ไปตรวจเพิ่มแบบโน้นนี้อะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยเราสามารถจะตรวจครั้งเดียวก็สามารถจะรู้ได้
เพราะมันจะเป็นแผ่นออกมาแล้วก็มีรายการต่าง
มีแบคทีเรียมีเม็ดเลือดขาวมีเม็ดเลือดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีน้ำตาล ค่ะท่านรองเลยค่ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้ามันมันตรวจทีเดียวแล้วมันเป็นลิสต์ออกมาเนี่ยนะคะการ
วินิจฉัยที่จะบอกว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะหรือว่าคันเป็นพิษเนี่ย
มันใกล้เคียงกันมากเลยเหรอคะที่จะบอกจากค่าการตรวจปัสสาวะค่ะ
มันสามารถดูได้ทั้งสองอย่างนะครับคือคือมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
มันเป็นทั้งสองอย่างก็ได้นะ อ๋อคือในค่ะค่ะในคนคนเดียวคืออาจจะเป็นทั้งกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็ครรภ์เป็นพิษใช่ไหมคะ
คือมันไม่ได้บอกว่าดูจากปัสสาวะอย่างเดียวไม่ได้บอกว่าเป็นคันเป็นพิษนะครับ
ปัสสาวะแค่บอกว่าดูว่ามีไข่ขาวไหมเท่านั้นครับถ้ามีไข่ขาวอย่างเดียวแล้วความดันโลหิตไม่สูงใช่ไหมครับ
ก็แค่มีไข่ขาวเฉยนะครับแต่ถ้ามีไข่ขาวด้วยแล้วก็มีความดันโลหิตสูงด้วยก็เข้าเกณฑ์ของการเป็นครรภ์เป็นพิษ นะครับ
อันนี้ก็เป็นก็จะต้องเป็นประกอบกันนะครับ ส่วนเรื่องปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นด้วยกันก็ได้เพราะว่า ค่ะเอาอย่างนี้

ครรภ์เป็นพิษเนี่ย ที่ ที่จะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ว่าอ๋อกระเพาะปัสสาวะอักเสบ คือมันสามารถฉีกออกไปได้เลยโดยที่ไม่สงสัยเรื่องครรภ์เป็นพิษได้เลยไหมคะ
ไม่ครับก็หมายความว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบใช่ไหมครับ
เราก็จะมี ดูจากรายการในปัสสาวะเนี่ยเราสามารถเราก็สามารถบอกว่าอ๋ออันนี้คือปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ
มีทางเดินปัสสาวะอักเสบนะอันนี้ก็บอกได้
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องดูว่า มีไข่ขาวไหม
ถ้าในทางเดินปัสสาวะมีไข่ขาวด้วยก็ให้สงสัยว่า มีความดันโลหิตสูงไหมด้วยนะครับ
กรณีอย่างนี้เราก็นึกถึงว่าอ๋อมีทั้งทางเดินสออักเสบด้วยนะ
แล้วก็มีภาวะคันเป็นพิษด้วยนะอะไรอย่างนี้มันก็เป็นด้วยกันได้ครับ
ซึ่งคันเป็นพิษเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณแม่จะต้องมีอาการมาก่อนหน้านี้
ตอนอายุคันน้อยแล้วก็มีอาการมาเรื่อยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มันเป็นมันเป็นแบบฉับพลันก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ภาวะคันเป็นพิษเนี่ยมันเกิดขึ้น มาจากการตั้งคันครับ
คนที่ไม่เคยที่ไม่ได้ก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งคันเนี่ย
ก็จะไม่เป็นเรื่องของคันเป็นพิษนะครับ
แต่ว่าในบางรายเนี่ยคนที่เคยมีความดันโลหิตสูงมาก่อนเนี่ย
นะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นคันเป็นพิษเพิ่มขึ้น
เนื่องจากเคยมีความดันโลหิตสูงมาก่อน
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคันเป็นพิษมักจะไม่มีอาการอะไรมาก่อน
การตั้งครรภ์นะครับแต่ว่าพอมาฝากครรภ์เนี่ย
ตอนตั้งคันแล้วมาฝากคันเนี่ย ในแต่ละครั้งที่ฝากคันเนี่ย
อาจจะพอบอกได้นะครับเพราะว่าอายุคันที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
วันดีคืนดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมาถึงเนี่ย
ตรวจปัสสาวะมาเนี่ยไม่มีไข่ขาวมาตลอด
แล้วอยู่ดีก็มีไข่ขาวมาแล้วก็มีความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อย่างนี้ก็ให้นึกถึงเลยว่ามีแนวโน้มนะตอนแรกอาจจะยังไม่สูงมาก
อาจจะมีแนวโน้มแล้วว่าคนนี้อาจจะมีครรภ์เป็นพิษในโอกาสต่อไป
แต่หรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้อยู่ดีก็ เกิดขึ้นมาในช่วงใดช่วงหนึ่งของอายุครรภ์
ก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นได้ครับ ค่ะ
ท่านรองค่ะดิฉันได้ข้อมูลพอสมควรเลย

คุณผู้ชมขอพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือพอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้สุดท้ายอ้าวทำไมถึงต้องไปแจ้งความกันนะคะ
จริงคำอธิบายก็มีได้นะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องหาว่าคนใดผิด
หรือคนใดต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะ
แต่ระหว่างการอธิบายเนี่ยทำให้สุดท้ายแล้วคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจ
คุยรอบสองไม่จบไปโรงพักสักครู่ค่ะ

จากที่เกิดเหตุการณ์แล้วคุยกับโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่ว่านี้ไปแล้วสองครั้ง

ได้ความสรุปความได้ว่าไงบ้างคะ
คือเราอยากจะถามเรื่องที่ว่าทำไมคนป่วยร้องขอที่จะนอนโรงพยาบาลขอดูอาการ

ก็บอกว่าอาการไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่จะนอน

เขาบอกว่าให้ไปนอนดูอาการที่บ้าน
ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วถ้ามันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาแล้วอะ
แล้วทำไมคุณไม่คิดย้อนไปบ้างว่าถ้าให้นอนตอนนั้น

คนที่เราคุยด้วยในรอบแรกของทางโรงพยาบาลที่ว่านี้เนี่ยเป็น

แล้วได้ได้คุยกับคุณหมอวันนั้นที่มารักษาคุณแม่ไหม

คือจะคุยกับระดับบริหารเท่านั้นมีฝ่ายกฎหมายด้วยไหมคะ

ระดับบริหารเขาเขามีถึงกับมีฝ่ายกฎหมายหรือทนายมานั่งคุยด้วยเลยไหมคะรอบแรก

ไม่มีแล้วรอบแรกสาระสำคัญที่สรุปจบคือยังไงคะ

พูดในแนวทางเหมือนการรักษาเขาว่าถูกต้องแล้ว
เขาก็พูดเหมือนกับว่าพูดพูดง่ายคือพูดศัพท์ทางการแพทย์ให้เราอธิบายให้เราฟัง

ถ้าเข้าใจไม่ค่อยปกตินะ

เข้าใจเอาถูกแล้ว เขาบอกอธิบายก็คือเขาก็อธิบายอย่างนั้นอย่างนี้ว่าอธิบายทางการแพทย์ว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือ
ซึ่งเราเป็นชาวบ้านทั่วไปเราเราพูดเลยเขาเราก็บอกเขาตรงว่าเราไม่เข้าใจหรอก อ่า
แล้วก็คือรอบแรกคุยกัน ไม่จบ ไม่ไม่ ไม่จบ
แล้วรอบสองนี่ใครเป็นคนนัดพบกันคะ

รอบสองไปคุยมีมีใครบ้างคะ
ก็มีญาติพี่น้องไปกันแล้วก็มีระดับผู้บริหาร
ท่านเดิมไหมคะ ท่านเดิม ใช่ค่ะ คน
มีฝ่ายกฎหมายเขาไหมคะ ไม่มีค่ะ
มีคุณหมอ คุณหมอที่รักษาไม่มีค่ะ
แล้วคุยกันรอบสองเป็นยังไงทำไมอีท่าไหนถึงไปแจ้งความวันนั้นเลยคะ
ก็เหมือนเดิม ก็คุยเหมือนเดิม รักษาถูกต้องแล้วจะ เหมือนเดิมอะ
ถามตรงไปตรงมามีการพูดถึงการชดเชยเยียวยาหรือความช่วยเหลือใดๆกันไหมคะ
ถามค่ะ ก็เขาถามว่าเยียวยาทำไม

เขาตอบมาว่าเราถามว่าแล้วมีอะไรจะเยียวยายังไง
เขาตอบมาว่าเยียวยาอะไร
นี่แหละคำคำนี้แหละก็เลยเลิกคุยกัน
เป็นจุดที่ให้เลิกคุยกันวันนั้น
ถ้าเกิดว่าไม่คิดว่าเขาทำไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรอย่างนี้

ทางครอบครัวเนี่ยไปหน่วยงานไหนมาแล้วบ้างหลังจากเกิดเหตุการณ์คะ
ก็ไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ประกันสังคม

เพราะจริงก็เกือบจะครบนะ
เนี่ยครับศูนย์ดำรงธรรมเขาให้แนะนำให้ไปแพทยสภาร้องที่แพทยสภา
ตอนนี้ก็รอเอกสารจากทางโรงพยาบาลนะครับ
คือว่าเอกสารประวัติการรักษา
เพื่อเป็นแนบไปเป็นหลักฐาน

ทีนี้จากการคุยกันเนี่ยถ้าที่ฉันสรุปผิดบอกนะคะ
คือจะบอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งที่สอง

คือคุยกันแล้วเข้าในลักษณะที่โรงพยาบาลยืนยัน
ว่าการวินิจฉัยรักษาของทางโรงพยาบาลถูกต้องแล้ว

แล้วก็รอบที่สองคือเมื่อวานนี้คุยกันว่า
พูดถึงการเยียวยาชดเชยใดก็แล้วแต่
โรงพยาบาลก็จะกลับไปที่หัวข้อเดิมก็คือว่า
เขาวินิจฉัยและรักษาถูกแล้วเรียนสรุปถูกนะ
ก็เลยบอกว่าถ้านะถ้าต้องการการชดเชยก็คือใช้

ต้องไปร้องเรียนดำเนินการเรื่องเอาเอง
แล้วแต่พวกคุณที่พวกคุณสบายใจ
ท่าทีเป็นมิตรไหมอะถามงี้เลย
อ้าว เขาก็
คือเราเรารู้สึกว่าเออเขาพยายามเข้าใจไหมคะว่าแบบ

อยู่ที่วัดค่ะวัดที่ที่บ้าน

แล้วทางครอบครัว ตัดสินใจเรื่องนี้ว่า
คิดว่ายังอยากจะคุยกับทางโรงพยาบาลแค่สองฝ่าย
อาจจะมีหน่วยงานรัฐเข้ามาเป็นตัวกลางนะคะ

ถ้าคุยกันมันจะเป็นแบบเดิม
ก็ขอให้มันถึงที่สุดเลยดีกว่า
เพราะอะไรลักษณะการคุยสองครั้ง
คือมันก็เหมือนเดิม
ถ้าพูดถึงคดี

เดี๋ยวหลังรายการเราคุยกันอีกที
ว่าจะไปตรงไหนได้อีกบ้าง

คุณแม่ได้คุยกับเขาบ้างไหม
ก่อนนอนทุกคืนจริง

มันทำให้ยิ่งคิดอะว่า

หน้ากลมอะไรอย่างเงี้ย ลูกหน้า
ตายแล้วถ้าเกิดวันนี้ลูกเราอยู่นะเนี่ย

อย่างที่บอกคือรอคอยมาห้าปี
แล้วนั่นคือของขวัญวันเกิดผมด้วย

ผมก็จะคุยกับลูกในท้องทุกคืน นอนคุย ท่าทางแข็งแรงสิ
แบบปุ๊บนะก็จะบอกแฟนเนี่ยเอาแค่เนี่ยเริ่มมาตรงนี้
แล้วนะตรงนี้อีกแล้วนะ นั่นคือมันช่วงเวลาที่มีความสุขเจ็ดเดือน
ที่ทำเติมเต็มให้เรา รอมานาน รอมานาน แล้ว

รับผิดชอบอะไรที่ทำให้เรา อยากให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายนะ อยากให้มันเป็นเคสตัวอย่างอยากให้มันเป็น คือว่า
อยากให้เขาดูแลให้ดีกว่านี้

กว่าจะได้ลูกมาคนนึงไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
คนที่มีลูกยากอย่างเราจะเข้าใจเลยแหละว่า
กว่าจะได้ลูกมาคนนึงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ขออนุญาตถามเผื่ออนาคตนะคะตั้งใจ จะลองมีไหม
หรือว่าสุขภาพคุณแม่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผลไหม
ตอนนี้คืออยากรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงก่อน
ก็อนาคตก็ต้องมาดูอีกทีนึง
ตั้งใจจะเก็บปันไว้จนกว่าเรื่องจะจบหรือว่ายังไงคะ

เอาอย่างนี้ ยังไงเป็นกำลังใจให้ก่อน นะคะ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องของการเจรจาหรือใดก็แล้วแต่
เพื่อจะพิสูจน์ว่าใครต้องมีส่วนรับผิดชอบหรือไม่
เดี๋ยวหลังรายการเราคุยกันอีกได้นะคะ
แล้วก็จริงในส่วนของวันนี้เองนะคะ
คุณผู้ชมเราก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์
กับทางโรงพยาบาลแห่งแรกโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกที่ไปนะคะแต่ว่าก็ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะให้รอเป็นเอกสารที่จะชี้แจงออกมาแล้วก็ในส่วนของทางสาธารณสุขจังหวัดเราติดต่อนะคะแต่ว่าทาง สาธารณสุขจังหวัดก็บอกว่า
แต่เดี๋ยวเราคุยกันหลังรายการว่าจะติดต่อในลักษณะไหนได้บ้าง
แต่เบื้องต้นไปติดต่อแล้วนะคะ

เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคุยกันนอกรอบกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเวลาไม่พอ
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังแล้วก็ขอ
ภาพน้องบางส่วนนะคะ วันนี้ขอบคุณกับคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ครับ ค่ะ หมดเวลาของรายการนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ